ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแต่ก็ชะล่าใจไม่ได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นต้องมาอัปเดตเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจและตลาดทุนกันหน่อย

วันนี้พูดคุยกันกับคุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส
แล้วก็คุณธนรัฐอิสระกุลผู้จัดการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ

สวัสดีครับคุณมิ้นและก็สวัสดีพี่เอกด้วยนะครับ

ก็ปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหกจุดแปดสี่ จุดนะครับ
บวกไปเกือบสามสิบกว่าจุดเนี่ยสามสิบสี่จุดนะครับ

หลังจากลงมาเยอะนะตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ

เมื่อวานวอลุ่มซื้อขายอยู่ที่ประมาณห้าหมื่นแปดพันกว่าล้าน

ก็กลุ่มที่ซื้อขายเยอะนี่เมื่อวานที่บวกกันสามเปอร์เซ็นต์กว่านะ
ก็คือกลุ่มแบงค์นะครับแล้วก็ ปิโตแล้วก็ไฟแนนซ์
นะครับก็คือช่วงก่อนมีการปรับตัวลงค่อนข้างเยอะ

แต่เมื่อวานที่น่าจับตาดูอยู่นะครับ

นะครับเมื่อวานนี้ซื้อไป สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านนะครับ
ก็นักลงทุนรายย่อยกับโบรกเกอร์ขายนะครับเมื่อวานครับ
พี่เอกจับตาฝรั่งยังซื้ออยู่นี่พี่เอกคิดยังไงครับ
จริงแล้วเนี่ยช่วงที่ตลาดลงมาเนี่ยนะครับ
มันกลับลงมาจากเดิมเนี่ยเราบอกโอ้โหเราเทรดขึ้นไปเนี่ยร้อนแรงมาก

ปัจจุบันนี้เนี่ยลงลงมาเท่าเทียบกับค่าเฉลี่ยของภูมิภาคเลยนะครับ
ซึ่งตรงนี้เองผมคิดว่าหุ้นหลายตัวมันลงมาในระดับที่อาจจะเริ่มถูกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเม็ดเงินการลงทุนอาจจะเริ่มกลับเข้า
ก็ได้นะครับแล้วก็เรามองในเรื่องปัจจัยที่คิดว่าน่าจะเสริมในเรื่องของตัวไม่ว่าจะเป็นภาพเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวใช่ไหมครับน้องเน็ตใน ช่วงครึ่งหลัง นะครับ นะฮะแล้วก็รวมถึงนโยบายของทางธนาคารของสหรัฐเองนะครับคิดว่าน่าจะมีการชะลออัตราดอกเบี้ยออกไป นะครับ อ๋ออืมใช่ ครึ่ง หลังนะ นะครับ อืม
แล้วก็รวมถึงการเมืองที่มีเสถียรภาพเนี่ยนะครับ
ผมคิดว่าในแง่ของตลาดเองน่าจะกลับขึ้นมายืนนะครับในช่วงระดับ
ได้ใช่ไหม นะครับ พันห้าร้อยจุดในช่วงปลายปี
แต่จริงตัวเลขตัวหนึ่งที่น่าจับตานะครับ
สำหรับฟันโฟลที่เงินเข้ามาในตลาด
ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้มีแนวโน้มอ่อนค่าลงไป
ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดเก้า แล้วนะ
ช่วงก่อนนี้อยู่ประมาณ สามสิบสี่จุดห้า แล้วแถวนี้

แปลว่าเวลาค่าเงินบาทอ่อนค่าลง
ก็แปลว่า flow อาจจะมีการชะลอตัวใช่ไหม
ใช่ครับก็แต่จริงต่างชาติยังซื้ออยู่

แต่ตัวเลขตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ
ตลาดพันธบัตรรัฐบาลนะครับ
ก็น่าไปติดตามนะครับเพราะเห็นบอกว่าช่วงนี้นี่
มีการขายทองกำไรมาบางส่วนนะครับ
ทองคำตอนนี้ปิดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด เหรียญ
ก็อยู่ในโน้มขาลงแล้วนะครับ

รีบซื้อนะ เพราะว่าวันก่อนคุยกับคุณชัยพรหรือพี่นิดของเราเนี่ยนะครับ

แล้วก็ถัดไปก็คือน้ำมันเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า เหรียญเหมือนกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างพี่น้ำมันตอนนี้จับตาดูไหม
จับตาดูครับ เพราะว่าในช่วงของปลายเดือนนี้นะครับ
นะครับว่าอาจจะมีการรักษาการจากโครงการผลิตน้ำมันไหม
หรือว่าเป็นการลดการผลิต ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจับตาในเรื่องของตัว
ราคาน้ำมันมากเลยครับ นะครับถ้าเกิดคงเนี่ย
ราคาก็อาจจะทรงแต่ถ้าลดล่ะพี่ โอ้โหน้ำมันอาจจะขึ้นได้
นะครับแต่เมื่อวานนะน่าติดตามตลาดต่างประเทศนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้ดาวโจนส์ลบไป สองร้อยห้าสิบแปด จุดนะ ก็ลบไปเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เยอะทีเดียวนะครับ ครับ
ก็อาจจะกังวลอะไรหรือเปล่าพี่ในต่างประเทศ
จริงทั้งดาวโจรทั้งฝั่งยุโรปเองนะครับก็ภาพมีความผันผวนนะครับ
ตอนนี้ตลาดก็คือกังวลในเรื่องของเฟดนะครับว่าจะมีการประชุมเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับ
จะมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่าในช่วงปลายปีเพราะว่าเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับ
ก็คนยังเป็นห่วงเรื่องการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดอยู่นะครับตลาดก็เลยยังผันผวนอยู่นะครับ
เพราะว่าทางแดทางฟูซี่จากเยอรมันอังกฤษมีปรับตัวลงหมดเลยนะครับ
อย่างเช้าวันนี้นี่นิกเกอิเปิดตัวมาก็ปรับตัวลงเหมือนกันลบไปเจ็ดสิบกว่าจุดแล้วนะครับก็ที่น่าสนใจนะครับ
แต่ส่วนภูมิภาคบ้านเราเนี่ยอย่างฟิลิปปินส์อินโดโอ้โหเมื่อวานก็ลบหนักนะ
ขณะที่เซ็ตในตลาดไทยปิดเปิดบวกใช่ไหมพี่
ตลาดต่างประเทศลง ตลาดต่างประเทศลงนะครับ
อินโดนี่ลงหนักเลยเกือบลบเกือบหนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่านะครับ
ก็น่าติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ช่วงนี้นะอยากให้ทุกท่านเห็นชาร์ตนะครับ
ซื้อเยอะทีเดียว ซื้อเยอะทีเดียวนะครับ
เงินขนาดนี้นี่จะทำให้ตลาดเป็นยังไงบ้างพี่เอก
โอ้โหแน่นอนนะครับเป็นผู้เล่นรายใหญ่นะครับก็เป็นคนที่ขับเคลื่อนให้ตลาดเนี่ยมีการปรับตัวขึ้น

ก็เป็นนักลงทุนรายย่อยอย่างเรานี่แหละ
ขายไปประมาณเก้าหมื่นกว่าล้านนะครับแล้วก็สถาบันหรือกองทุน

ช่วงก่อนเนี่ยช่วงสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยกองทุนนี่เทขายออกมาเยอะเหมือนกัน
จะมีคนนึงซื้อคนหนึ่งขายเสมอแต่ปีนี้ต่างชาติยังซื้ออยู่
ใช่ครับ นะครับก็น่าจับตาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ
พี่เอกเอารูปอะไรถัดไปมาให้ท่านผู้ชมดู
ตอนนี้ถัดไปเนี่ยจะเป็นภาพของตัวเซ็ตแล้วกันนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นตลาดมีการปรับตัวลงมาในระดับ
เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้เรามาดูสัญญาณในส่วนตัวภาพตลาด
ว่าทำไมนักลงทุนเริ่มจับตามองตลาดแล้ว

คือการคอลเลคชันปกตินะฮะประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
คือถ้าเกิดลงจากสูงสุดมาประมาณเก้าถึงสิบ

มันคือเอาค่าทางสถิติเนี่ยมาประมวลผล ถูกต้อง

ถ้าเกิดมองกันยาวรู้สึกว่าน่าจะฟื้น
โดยตัวเลขกำไรของบริษัทจดทะเบียน

วันนี้มาดูเป้าเลยดีกว่านะครับ

เวลาเราวัดการลงหรือการขึ้นของหุ้น
มันจะมีสัดส่วนสัดส่วนหนึ่งอยู่นะครับ
อันนี้ผมตีภาพง่ายก็คือตีจากบนลงล่างเลย
ก็คือแนวโน้มตลาดเป็นขาลงแล้ว
ก็เอาข้างบนเนี่ยให้เป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ
ตอนนี้ตลาดเนี่ยมาอยู่ที่ประมาณ
ตลาดจะอยู่ในโซนนี้ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุดเนี่ย
ถ้าเกิดยืนอยู่บนนี้ได้พี่เอกมองยังไง
ถ้ายืนไม่ได้มันมีโอกาสที่ลงมาระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

เพราะอย่างนี้ก็คือให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูแล้วกันนะครับ
ว่าลองปรับความคิดถ้าเกิดมันลงอยู่ที่หนึ่งสามเก้า
หรือถ้าเกิดปรับตัวขึ้นไปคุณจะเน้นเก็งกำไรอย่างไรในหุ้นนะครับ
ก็น่าจะครบถ้วนนะพี่เอก นะครับ ครบถ้วนครับ
ขอส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งครับ
ขอบคุณคุณสินทนันแล้วก็คุณทศพรด้วยนะคะ

พุ่งขึ้นก็แรงพุ่งลงก็แรงเหมือนกันติดตามกัน